อีกคดีหนึ่งที่เราก็นำเสนอกันไป

แล้วก็เอาส้มไปขายอยู่ดีปรากฏไปเจอ

ผมไม่ได้เกี่ยวข้องนะไม่รู้มันมาจากไหน
นี่คือมาแจ้งเพื่อความบริสุทธิ์ใจแล้วก็
ถูกจับกลุ่มตัวตั้งแต่ช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะก็มีข่าวดีเพราะว่ามีคำสั่งด่วนจากศาลจังหวัดธัญบุรี
ให้ปล่อยตัวผู้เสียหายรายนี้แล้ว
หลังจากที่มีการตรวจสอบสำนวนคดี
แล้วก็ไม่พบว่าเขามีความเชื่อมโยงกับยาบ้า
แต่อย่างใดนะคะเอาไปดูภาพเหตุการณ์กันก่อนเลยค่ะ

มันเป็นโมเมนต์มันเป็นช่วงวินาทีที่
อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้เธอที่เราให้ฟังเสียงสัมภาษณ์

ถ้าเกิดว่าเธอต้องอยู่ดูแลลูกสองคนด้วยตัวเองคนเดียว
โดยไม่มีสามีเนี่ยเธอก็อยู่ลำบาก
แล้ววันนี้ก็คือทั้งครอบครัวได้อยู่กันพร้อมหน้า
ค่ะวันนี้เห็นทางฝากฝั่งของภรรยามาที่สถานีของเรานะ

นี่แหละค่ะก็เป็นภาพที่สร้างความประทับใจ
ให้กับคนที่พบเห็นทุกคนนะคะ
ระหว่างที่นางสาวกัลยกรเชิดพิทักษ์และครอบครัว
เดินทางมารับนายพิชิตเชิดธรรมผู้เป็นสามี
ที่ถูกตำรวจสพคลองหลวงดำเนินคดีในฐานครอบครองยาบ้า
เพื่อจำหน่ายถึงห้าหมื่นสองพันเมตรนะคะ
แล้วก็ถูกส่งตัวมาที่เรือนจำอำเภอธัญบุรี

นางสาวกริยกรนั้นกล่าวขอบคุณสื่อ
และทนายความที่ช่วยเหลือครอบครัวของเธอ
ให้ได้มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้ง
และอยากขอบคุณศาลจังหวัดธัญบุรีด้วยที่เมตตา
และให้ความเป็นธรรมนำมาสู่อิสรภาพของสามีค่ะ
โดยนางสาวกะเลกรยอมรับนะคะว่าช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเธอเครียดมาก
ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปขอความช่วยเหลือจากใคร
เพราะรู้อยู่แล้วตั้งแต่แรกว่าสามีเธอไม่ผิด
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาบ้านั้นเลยนะคะ
ฟังเสียงของภรรยาผู้เสียหายหน่อยค่ะ
ก็อย่างแรกก็หนูก็ขอบคุณสื่อทุกสื่อเลยนะคะ

แล้วก็ทนายบรากรที่ช่วยเหลือหนูค่ะและครอบครัว
หนูดีใจมากวันนี้ที่ว่าสามีได้ความยุติธรรมค่ะ

ส่วนฝั่งของนายพิชิตนะคะเล่าว่า
วันนั้นนายปองพลสวัสดิ์ทัศน์นายจ้าง

เมื่อเห็นผลส้มแล้วพบว่าส้มก็ยังสดและมีคุณภาพอยู่

ยนายพิชิตก็ไม่รู้ว่ามียาบ้าซุกซ่อนอยู่
ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดกับยาบ้าตั้งแต่เริ่ม
ส่วนตัวเจ้าของส้มก็ไม่เห็นหน้าไม่เคยคุยกันค่ะ
มีการตัดเพาะด้วยนะคะว่าในเมื่อการเป็นพลเมืองดี

กลายเป็นต้องมาเดินถูกดำเนินคดีซะเอง
ต่อไปถ้าเจออะไรแบบนี้ไม่ชอบมาพากล
ก็ไม่เข้าไปยุ่งหรือจะเสนอตัวไปเป็นพลเมืองดีอีกแล้วนะคะ